ตอนนี้วิถีชีวิตของสาวเวียดนามเขาต้องเผชิญกับมลภาวะเป็นอย่างมากทีเดียว
แต่ว่าตอนนี้ชาวเวียดนามมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับรายได้ต่อหัวก็เพิ่มมากขึ้น
ทำให้มีเงินมากพอไปซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องสำอางนำไปประทินผิว
และชาวเวียดนามครับนิยมเครื่องสำอางที่ผลิตจากธรรมชาติ
แบรนด์ของไทยคือแบรนด์ชื่อว่าทันชูจุดเด่นนี้ไปเจาะตลาดเครื่องสำอางที่เวียดนาม

ครีมกันแดดที่ทำมาจากนาโนมิโซะของแบรนด์ทันสัญชาติไทยหลอดนี้
เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่กำลังได้รับความนิยมจากสาวเวียดนามในนครโฮจิมินห์
ที่ให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์ที่มีวัตถุดิบจากสารสกัดธรรมชาติ
ปกป้องแสงแดดและมลพิษ
เพราะวิถีชีวิตประจำวันของสาวเวียดนามส่วนใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บนท้องถนน
เพียงแค่ครีมกันแดดเท่านั้นแต่ผลิตภัณฑ์อื่นของทัน
ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและสปา ก็สามารถครองใจสาวเวียดนามได้ด้วยเช่นกัน
เป็นผลจากการทำตลาดในหลายประเทศ โดยชูความเป็นไทยและผลลัพธ์มาเป็นจุดขาย
ส่งผลให้ทุกวันนี้ชาวเวียดนามจดจำภาพลักษณ์ของแบรนด์ทันได้เป็นอย่างดี
และทำให้ยอดขายของทันในเวียดนามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โตขึ้นร้อยละ สี่สิบ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้า
และสามารถขยายสาขาของทันในนครโฮจิมินห์เป็น สี่ สาขา รวมถึงสปาอีก สอง แห่ง

มีวัตถุดิบดีๆอย่างเช่นน้ำมันลำข้าว

สารสกัดจากสมุนไพรไทยอย่างตะไคร้มะกรูดพวกนี้
จุดแข็งที่ทำให้แบรนด์ทันประสบความสำเร็จ

ก็คือการทำให้สาวเวียดนามบอกต่อ
ไปยังเพื่อนสู่เพื่อน ครอบครัวสู่ครอบครัว
ถึงผลลัพธ์ที่ได้จากทุกผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ทันค่ะ
สำนักงานสถิติแห่งชาติเวียดนามระบุปี สองพันห้า
ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศเป็นผู้หญิง
มีจำนวน สี่สิบหกล้านเก้าแสนห้าหมื่น คน
ส่วนเพศชายมีประมาณ สี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คน
โดยข้อมูลจากศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยระบุว่า
ของผู้หญิงเวียดนามใช้เครื่องสำอางเป็นประจำ
ส่วนอีกร้อยละยี่สิบสี่ของผู้หญิงเวียดนามนิยมแต่งหน้าทุกวัน
ส่งผลให้แบรนด์เครื่องสำอางจากต่างประเทศทั่วโลก

โดยร้อยละเก้าสิบของตลาดความงามในประเทศเวียดนาม
ครอบครองโดยนักลงทุนต่างชาติ
โดยแบ่งเป็นสินค้าจากเกาหลีใต้ร้อยละสามสิบ

ยี่สิบสาม ญี่ปุ่นร้อยละ สิบเจ็ด

ในเรื่องของวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติและราคาถูก
สิ่งที่พึงระวังมากอย่างที่เรียนแล้วนะครับ
ก็คือเรื่องการลอกเลียนแบบสินค้านะครับ
การละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าแบรนด์เราแข็ง
เราเข้าไปในเวียดนามก็ควรจะไปจดลิขสิทธิ์
จดเครื่องหมายการค้าให้เรียบร้อยนะครับ

คือคนเวียดนามมีงานทำมากขึ้น

แล้วก็เดี๋ยวรสนิยมจะค่อยปรับขึ้นไปตาม ตามรายได้
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยสื่อเข้าทั่วถึงหมด
เพราะฉะนั้น รสนิยมต่างๆเนี่ยนะครับ
เวียดนามก็ยังนิยมไทยนะครับ

เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแต้มต่อ

ส่วนข้อมูลธุรกิจไทยในเวียดนามระบุว่า
เวียดนามมีรายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ย

ปัจจุบันอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปด ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทต่อปี
ขณะที่ชนชั้นกลางมีจำนวนเพิ่มขึ้น

ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในวัยหนุ่มสาว
และเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มจับจ่ายใช้สอย

จึงเป็นโอกาสที่ทำให้ตลาดสินค้าเครื่องสำอาง

มีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในเวียดนาม

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน